ถึงเลิกกันไปอ้าวคู่ใหม่ก็จะมาอีกแล้ว

เขาร้อยเรียงมาแล้วไง

แหมคุณก็ถามย้ำฉันก็ตกใจ ปรางอีก

งานนี้เปิดใจเหมือนกันนะคะว่าใกล้จะเป็นความเป็นจริงหรือยัง
ถึงความสัมพันธ์หรือยังสืบเนื่องจากรูปคู่ไปเลยรูปนี้โอ้โห
บอกเลยใครเห็นรูปนี้นะคะกลองยาวโมโหลีนี่ต้องมาเลย
ตั้นตั้นตั้นตั้นตั้นตั้นตั้นตั้นตั้นตั้นตั้นตั้นตั้นตั้นตั้น
ไปไหนกันอะ บวชใคร พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เชียร์ให้เขาได้รักกัน
แล้วก็ที่เขาเห็นในงานวันนี้รูปวันนี้คือเขาไปดูงานด้วยกัน
รอหลายชั่วโมงเลยแถมยังต้องรออยู่ในรถอีก
เอาดีป้าถ้าคนมันไม่มีใจมันไม่รอขนาดนี้นะ

ด้านหนุ่มโอบเนี่ยที่ให้สัมภาษณ์สื่อล่าสุดบอกเลยว่าอาการมันฟ้องจ้ะ
ถึงแม้จะยิ้มแบบหล่อแล้วบอกว่าผมยังไม่มีอะไรหรอกครับเพื่อนกันทำงานแบบนี้รอได้
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปเช็คอาการหนุ่มโอบหน่อยค่ะ
เขินเหมือนกันนะคลิปนี้จับตาดูเลย

สิร์ตพี่บียังรอได้เลย guest ทุกคน
รอได้เลย แต่เขาเป็นพีพีบิวกิ้นไง เราเปรียบเป็นพีเราเป็นปางกับโอบ ช่วงนี้จะได้เห็นสองคนไปไหนด้วยกันบ่อยที่คอนเสิร์ต เขาเห็นกันทั้งฮอลเลย ไม่ใช่เราเราไป ครับเห็นที่ไหนครับ ครับแต่ผมไม่ได้นั่งติดกันนะครับ ผมไม่ได้นั่งติดกันนะ

เขาถามว่าจริงปะเนี่ย
เราก็ตอบว่าไม่รู้

ตอนปรางสั่งเขาก็บอกเขาก็เปิดใจ

ก็เหลือคนเดียว ไม่ โอ้ น่าลุ้นปะ

โอบปรางวงเล็บปรางกัณรันนะคะ